การแข่งขันเรือยาวที่จังหวัดพิจิตรนั้นถือว่าเป็นการแข่งขันที่ฝีพายทั่วประเทศอยากจะเข้าร่วมมากที่สุดนะครับ
สาเหตุนั้นก็เป็นเพราะว่าสนามนี้เป็นเพียงสนามเดียวครับ
ที่จะได้รับถ้วยรางวัลพระราชทานถาวรจากในหลวงรัชกาลที่ เก้า
ซึ่งก็มีอยู่ถึงสามประเภทการแข่งขันด้วยกัน
ซึ่งก็นับว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้นะครับที่มีต่อกีฬาพื้นบ้านประเภทนี้
เราจะไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณสมศักดิ์ศรีชุ่มครับ
ถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
เป็นความภาคภูมิใจของบุญมีแก้วกัมพลวัย หกสิบสอง ปี
ราษฎรชาวอำเภอเมืองพิจิตร หลังเรือชาละวันสิงห์ลีโอ
คว้าชัยชนะในการแข่งขันเรือยาวประเภทยาวใหญ่ สาม ปีซ้อน
จนได้กรรมสิทธิ์ครอบครองถ้วยพระราชทานถาวร ตามกฎสนามแข่งเรือยาวจังหวัดพิจิตร
บุญมีบอกว่าการได้ครอบครองถ้วยพระราชทานของในหลวงรัชกาลที่เก้า
ถือเป็นความสำเร็จสูงสุดของการแข่งขันเรือยาวที่ตัวเองทำมาตลอด สิบ ปี
และถือเป็นสิริมงคลต่อฝีภายและครอบครัวแก้วกัมพล
พร้อมจะเก็บรักษาถ้วยพระราชทานใบนี้ไว้อย่างดี
เพราะคงเป็นถ้วยพระราชทานใบสุดท้าย ที่ส่งพระราชทานให้สนามแข่งเรือยาวจังหวัดพิจิตร
ในรัชกาลของพระองค์
ที่ได้ถ้วยพระองค์ท่านเป็นกรรมสิทธิ์เพราะว่าทีมงาน ที่ส่งแข่งขันเรือเนี่ย สูงสุดคือถ้วยพระราชทาน
เงินทอง ไม่สำคัญนะครับมุ่งมั่นอย่างเดียวว่าเราทำยังไง
ได้ของช่วยที่สูงสุดในชีวิตของเรา
อย่างจังหวัดพิจิตรนี่ ผมว่าเป็นเบอร์หนึ่งของประเทศไทยเนาะใคร
ใครก็อยากจะได้ถ้วย ของพระองค์ท่าน
อีกหนึ่งเหตุการณ์ที่บุญมียังจำได้ไม่รู้ลืม และเสียใจเป็นอย่างมาก
คือเมื่อครั้งได้รับรางวัลชนะเลิศ การแข่งขันเรือยาวที่สนามเขาเต่าจังหวัดเพชรบุรี
ประเภท สามสิบ ฝีพาย ในครั้งนั้นตามกำหนดของสำนักพระราชวัง
พระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช
เสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนธการแข่งขัน
และมอบถ้วยรางวัลพระราชทานชนะเลิศ ในแต่ละประเภทด้วยพระหัตถ์ของพระองค์เอง
แต่ก็เกิดเหตุการณ์บางประการ ทำให้พระองค์ไม่สามารถเสด็จพระราชดำเนินไปได้
พอวันเสาร์ชนะเข้าชิงประมาณสี่โมงเช้า นะ
ท่านจะเสด็จมามามอบรางวัลด้วยพระหัตถ์ของท่านเอง
แต่ผิดหวังมากครับหมอไม่ให้ออก มามอบรางวัล
แล้วไม่มามาที่สนามแข่งขัน ไม่ใช่ว่าทางสนามนี่เกมไม่พร้อมนะขนาดกลางคืนท่านยังทำเขายังทำถนนนะเพื่อให้พระองค์ท่านเสด็จ เนาะแต่วันนั้นก็
การแข่งขันเรือยาวจังหวัดพิจิตรถือเป็นจังหวัดเดียวที่ได้รับพระราชทาน
ถ้วยรางวัลชนะเลิศจากพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชถึงสามถ้วยด้วยกัน
คือประเภทยาวใหญ่ ยาวกลางและยาวเล็ก
พระองค์ทรงพระราชทานให้สนามแข่งเรือยาวแห่งนี้เป็นการถาวร

สร้างความปลื้มปิติให้กับราศดรชาวจังหวัดพิจิตรอย่างหาที่สุดมิได้
นี่ถือว่าเป็นสนามเดียวในประเทศไทย
ที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณในคราวครั้งนี้
จำนวนสามใบและประจำสนาม

ชาวจังหวัดพิจิตรนั้นรู้สึกปลาบปลื้มปิติยินดีอย่างยิ่ง
ที่จังหวัดพิจิตรนั้นได้รับพระมหากรุณาธิคุณในครั้งนี้
ซึ่งสนามวัดท่าหลวงนั้นจังหวัดพิจิตรนั้น
ถือว่าเป็นสนามแข่งขันเรือยาวอันดับหนึ่งในประเทศไทย
เป็นพระมหากษัตริย์ที่ทรงมีพระเมตตา
ต่อราศดรทุกพื้นที่
และส่งให้ความสำคัญกับกีฬาทุกประเภท
โดยเฉพาะการแข่งขันเรือยาวประเพณีกีฬาพื้นบ้าน

ด้วยพระองค์เองที่สนามแข่งขันเรือยาวเขาเต่าจังหวัดเพชรบุรี ที่สำคัญพระองค์จะพระราชทานถ้วยรางวัลชนะเลิศให้เกือบทุกสนามแข่งขันเรือยาว
ทำให้ผู้ที่ได้ครอบครองถ้วยรางวัลพระราชทาน ต่างปลื้มปิติ ภาคภูมิใจ
หายจากความเหน็ดเหนื่อยจากการฝึกซ้อมการลงแข่งขัน และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้
พระองค์ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณต่อกีฬาพื้นบ้านประเภทนี้
สมศักดิ์ศรีชุ่ม ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน